คุณผู้ชมครับแน่นอนใครที่เคยไปเที่ยวหาดสมิลาสงขราก็จะไปเห็นรูปปั้นนางเงือกตั้งอยู่ริมหาด

ผู้ชายคนหนึ่งเมาครับแล้วก็ขึ้นไปถ่ายรูปกับรูปปั้นนางเงือก
แต่มือเขาเนี่ยไปจับหน้าอกรูปปั้นดราม่าบังเกิดสิครับ
เพราะว่าคนเขารับไม่ได้ไปดูฮะ
ไปหาทำแบบนี้แล้วก็มาถ่ายคลิปโพสต์ลงโซเชียลแบบนี้
ดราม่ามันก็ตามมาอย่างนี้แหละพี่ครับ
มือหนึ่งถือขวดเบียร์อีกมือหนึ่งก็ไปจับหลูบคำคำ
หน้าอกของรูปปั้นนางเงือกนี่แหละครับ
ให้เพื่อนที่มาด้วยเอามือถือมาถ่ายเอาไว้
แล้วก็มีการไลฟ์สดให้ดูกันด้วย

เป็นดราม่าเกิดขึ้นนะฮะเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้เขาก็นำคลิปนี้มา
โพสต์ตอบพร้อมระบุข้อความว่า สถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่ง
จะมีสัญลักษณ์หรือสิ่งที่เป็นตัวแทนบ่งบอกถึงสถานที่นั้น
การไปทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนั้นมันสมควรไหมจริงอยู่ก็แค่รูปปั้น
แต่มันเป็นรูปปั้นที่บอกว่านี่คือตัวแทนของจุดท่องเที่ยวนั้น
อยากลูบคลำทำไมไม่ไปลูบคลำเมียที่บ้าน นี่เจ็บแสบเหลือเกิน โอ้โห
นี่แหละครับนะฮะ หลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ไปนะฮะ

ฝั่งหนึ่งก็วิจารณ์การกระทำของผู้ชายคนนี้ว่าไม่เหมาะสมนะครับ
เรื่องของการทำอนาจารย์รูปปั้นแล้วก็การดื่มเบียร์ในที่สาธารณะแต่
แต่ก็มีชาวเน็ตที่เป็นคนสงขราเข้าไปเขียนว่า
อย่าไปต่อว่าเขาเลยถ้าเขาเป็นคนสงขราเนี่ย
จะรู้ว่าการจับนมนางเงือกเนี่ยมันคือวิธีการขอพรอย่างหนึ่ง
เนื่องจากมีตำนานเขาเล่าขานกันมาว่า
หากชายใดอยากมีเมียเป็นคนสงขราแล้วก็
ให้ไปจับนมรูปปั้นนางเงือกเพื่อขอพร
แล้วจะได้เมียเป็นคนสงขาจริง
อย่างนั้นเดี๋ยวก๊อฟอยู่ตรงนี้ก่อนผมถามคุณผู้ชมหน่อยครับ
ที่ดูไลฟ์อยู่หรือว่าดูดูทางทีวีอยู่
ไปที่เขาบอกว่าอ้างว่ามันเป็นเรื่องแบบนี้จริง ๆทำได้เนี่ย แล้วแล้วจะขอพรแบบเนี้ย มันจริงไหมฮะ คน สงขลาบอกหน่อยได้ไหมจริงไหม เออจริงไหม คน สงขลา
สงขลาช่วยพิมพ์มาบอกผมหน่อยว่ามันจริงไหมอันนี้มันมีคนเขาไปเม้นต์นะผมก็ไม่ทราบว่าจริงไม่จริงนะ เราอ่านมาจากที่เขาเม้นต์ถ้าจริงแล้วเออเราก็เพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันเนาะ นะฮะแต่ไม่รู้ว่าผู้ชายในคลิปในภาพเออเออครับ
เป็นคนพื้นที่หรือเปล่าสิ่งที่เขาทำเป็นการขอพรจริงไหม
หรือเขาทำด้วยความคึกขนองหรืออะไรก็ตามทีนะฮะมันก็เกิดขึ้นแล้ว
ยังไงใครที่เป็นคนในพื้นที่ก็บอกได้ว่ามันจริงไม่จริงอย่างไร
แต่ว่าถ้าเกิดยังไงแล้วก็อย่าเพิ่งไปคอมเมนต์กันมากมายนะครับ